หมอช้างเนี่ยบอกว่าหลังจากวันนี้นะสิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยนะ
คนที่เกิดราศีเมษ คนที่เกิดราศีเมษก่อน
ดวงเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นใหม่จะมีแต่สิ่งเป็นราศีดวงดีเลย
ราศีแรกจริงที่จะต้องพูดคือราศีมังกร
มังกร มังกรคือคนที่เกิดประมาณสักสิบห้ามกราถึงสิบสองกุมภา นี่
เขาบอกจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกเรื่องงานจะกว้างขวางขึ้น
สังคมจะมีสังคมใหม่จะมีการเจรจาติดต่อนำผลกำไรตอบแทนที่ดี
อันนี้คือราศีมังกรต่อไปราศีกุมเนี่ย
ที่จริงแล้วลาหูเนี่ยย้ายวันนี้แหละนะฮะในรอบสิบแปดปี
ราศีกุมเนี่ย มีเรื่องต้องใช้เงินก้อนโต
เขาว่าอย่างนั้น คือคนที่เกิดสิบสามกุมภาถึงสิบสี่มีนานะครับ
วางแผนไปเลยจะซื้อบ้านซื้อไปเลยจะซื้อรถซื้อไปเลย
จะทำธุรกิจใหม่ก็ทำไปเลยนะฮะจะมีเรื่องเสียเงินแบบไม่ควรเสีย
ถ้าสมมุติเราไม่ยอมเสีย เขาก็เตือนอย่างนี้หมอช้างก็เตือน อ๋อ
ราศีมีน ราศีมีนเนี่ย คุณฟังดีนะฮะ
ระวังราหูเนี่ยส่งผลให้กล้าได้กล้าเสีย
ถ้าคนเล่นการพนันออนไลน์ราศีมีอยู่ตอนนี้โอกาสจะหมดตัวมีนะฮะ
เขาว่าเลยเช่นวันหนึ่งคนหมอช้างก็บอกว่า
เหมือนกับคนเราเคยอยู่ดีไม่เคยออกกำลังกายอย่างนี้
แล้ววันหนึ่งลาหูมาอย่างนี้กลายเป็นคนบ้าออกกำลังกายไปเลย
หรือบางคนแบบนัดดิ้งแดงรังชอบปาร์ตี้แต่ไม่เคยไปปาร์ตี้
เนี่ยลาหูมันจะทำให้รุ่มหลงมัวเมาแล้วจะย้ำคิดย้ำทำอย่างนั้นอยู่ปี
ปีกับอีกแปดเดือน ถูกประมาณปีครึ่ง นี่คือราศีมีน
หรือแบบว่าวันนี้คุณจะต้องรีบเปลี่ยนอะไรไปเลยเช่น
เฮ้ยดีที่สุดเราเป็นคนวิ่งไหมให้มันบ้าวิ่งไปเลย
เขาบอกราศีมีนเนี่ยดวงชะตาเนี่ยถ้าสมมุติเอาจริงแล้ว
มีกล้าได้กล้าเสีย ต้องเสี่ยงอย่างมีข้อมูล
มันจะบ้าระห่ำมันกล้าที่จะจ่ายอะ
ดวงชะตาจะส่งผลเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะฮะ
ราศีเมษเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าดวงจะรุ่งมาก
แล้วก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ย
ส่งผลเรื่องงานดีมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือโดดเด่นเรื่อง
โชคราบได้เงินได้ทองนะฮะ
ขณะเดียวกันไปต่อกันที่ราศีเมถุน มิถุนหรือเมถุนเนี่ยนะฮะ
ราศีมิถุนเมถุนหมอช้างบอกก้าวหน้านะ
งานจะเปลี่ยนแปลงงานเยอะ จะวุ่น จะวุ่นหลังจากวันนี้
จะวุ่นถึงสิ้นปี อืมแล้วหลังจากสิ้นปีปุ๊บ
มันจะมีโอกาสเก็บเกี่ยวดอกผลแล้วซึ่งจะดี
คือมันยังไม่เปลี่ยนทันทีมันจะมีแบบว่าเก็บเกี่ยวดอกผลแล้วนะครับ
ราศีกรกฎ ราศีกรกฎถ้าจะดีเขาบอกให้เดินทาง
หรืออะไรอย่างเงี้ยให้เดินทางไปต่างประเทศ
ก็จะส่งผลดีหรือให้มีการโยกย้าย
ขยับตัวแล้วจะดีราศีกรกฎ
ราศีสิงศ์ กระทบเรื่องทรัพย์สินมรดก
เขาว่าอย่างนั้นเลยนะฮะอาจมีปัญหาเรื่องเงินเซ็น
สัญญากู้ยืมอะไรนะตอนนี้ต้องระวังเขาว่าอย่างนั้น ราศีกัน
ราศีกันเนี่ยหมอช้างบอกว่าไม่ได้ส่งผล
กระทบโดยตรงนะฮะ แต่ไปลงกับคนรอบตัว
เช่นความรักหุ้นส่วนคู่สัญญา ดี
หรือไม่ดีคะ ฟังแล้ว ก็คือไม่โดนกับเรา
ก็คือเอาง่ายก็ต้องไปปวดหัวกับคนรอบตัวถูกต้องไหมล่ะ
ขณะเดียวกันราศีตุล ราศีตุลเนี่ยได้รับผลเชิงเป็นคู่หุ้นส่วน
คู่สัญญาคู่ครองแต่อันนี้จะได้รับผล
ก็จะมีแบบว่าจะมีงานใหม่มีผลดี
ต่อไปราศีพิจิกษ์ราศีพิจิกเนี่ยเติบโตก้าวหน้า
ขยับขยายการลงทุนมากขึ้น
ระวังปัญหาเรื่องบุตรหลานเจ็บป่วย

ราศีธนูเตือนเรื่องภายในบ้าน

ตกใจนึกว่าย้ายบ้าน ราศีธนูคุณฟังอย่างนี้ว่า
ถ้าคุณมีคนป่วยภายในบ้าน

นึกออกป่ะบางทีมีพ่อแม่หรือคนป่วยในบ้าน

ซ้ายไปขวาอะไรอย่างนี้นิดนึง

พระราหูย้ายเนี่ยถือว่าเป็นรอบสำคัญนะครับ

เปลี่ยนแปลงดวงชะตาตามราศีเกิด
เมื่อกี้ที่จะบอกไปแล้วบางคนก็บวกบางคนก็ลบเนี่ยนะฮะ

หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ

จำนวนแปดหรือสิบสองก็ได้เลขของราหู

ดวงดาวมันมีผลอันนี้หมอช้างเขาบอกนะครับ

เราจะมีการรับผลยังไงก็จะเปลี่ยน

ดวงออกไปแล้วนะครับซึ่งการดาวออกไปเนี่ย

ดาวพระหัสเนี่ยดีพอดวงดาวออกไป
ราศีเมษจะทำให้ดาวพระหัสมีกำลังมากขึ้น
อะไรที่คิดว่าจะเริ่มแล้วไม่ได้เริ่ม

อะไรอะไรดีๆเปลี่ยนแปลง

จะได้รับข่าวดีของดาวพระหัส

คู่หุ้นส่วนคู่ครองสัญญา
ขึ้นอยู่กับคุณจะเลือกเรื่องไหน

สิทธิ์และเมย์อยู่กับความรักคุณจะมีความชัดเจน

เรื่องคนที่มีคู่คบกันแบบสามารถเปิดเผยตัวตนได้

ก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีเส้นทางที่ชัดเจนขึ้น

ราศีเมื่อกี้ที่เราเตือนกันไปสองอันที่น่าจะเป็นห่วงจริงคือราศีมีน

กระสับกระส่ายคิดสมมุติคิดถึงใครก็จะคิดถึงคนนั้นอะ

เพราะฉะนั้นคุณลองเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของสุขภาพสิ มันยากนะวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนหมอเช้าคุณเคยดูนะวันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่ออก
กำลังกายโอ้ช้างให้ตายแล้วเกิดใหม่
แต่อย่าระวังคนรอบตัว

อะไรที่ห่างจากการฟ้องร้องคดีความได้

กับคุณแม่สิกับพี่มด ของฉันสิง อืม พี่มดเป็นอะไรนะ ไม่ไม่ละไม่ได้รัก
ว่าต้องเลือกราศีหรือเลือกลักษณะเขาดูอันไหนกันเหรอคะ
หมอช้างเขาวางให้ฉันทั้งสองคนเลย

ใช่ฝั่งของอาจารย์ลักษณ์คือวัดเจ้าอาม
นางบอกอย่าไปนะนางบอกไม่มีที่นั่งแล้วเหรอ
ส่วนของอาจารย์ช้างคือวัดภูเขาทอง
เขาบอกว่าของสมเด็จทงชัยก็จัดอีก

คนเนืองแน่นค่ะตอนนี้คนไปเขาเริ่มแต่หกโมงเนี่ย
อาจารย์รักไลฟ์แล้วเนี่ย เขาเขาไหว้วันนี้กันวันเดียวใช่ไหมคะ ไม่เขา

แต่หลังจากนี้ก็คือมีโอกาสก็ไปเรื่อยได้

อาทิตย์ที่ผ่านมาคนที่โดนลาหูถีบเนี่ย

โดนราหูถีบพี่ใช้คำนี้เหรอ?

ใช่ไหม แต่นี่ก็รอดมาแล้วก็โอเคแล้ว
เพราะว่า มันจะ เปลี่ยนหมดจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเร็วเลยนะราหู เนี่ย นะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม ว่าราหู ถีบ อื ม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา